กรณีที่พรานป่าขึ้นไปหาของป่าบนเขา

ทีนี้ค่ะไปพบอีกทีนึงคือเป็นศพ

ตอนแรกชาวบ้านเขาก็ลือกันว่าเป็นอาถรรพ์ของป่าหรือเปล่า
ทีนี้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
คนที่ยิงพรานป่าคนนี้ออกมามอบตัวกับตำรวจแล้ว

เพราะว่าตอนนั้นน่ะเห็นเป็นหมูป่า

กรณีที่นายเสน่ห์เหล็กดีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพรานป่าชาวบ้านแม่เหียที่หมู่เก้า
ทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
ก็หายตัวไปปริศนาตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนไปพบว่าเสียชีวิตแล้ว
อยู่ในเขตล่าสัตว์อยู่ในป่าห้วยกล้องแก้ง
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างตำบลบ้านคาอำเภอเมืองลำปาง
กับตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปาน
คือพบเป็นศพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
คือหายไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่จะตามหาตัวในป่า
จนกระทั่งพบเป็นศพ ยี่สิบหก มกราคม คือตามหากันประมาณ สิบสี่ วัน
ใช่ค่ะแล้วก็กว่าจะนำตัวออกจากป่ามาได้

ทีนี้มันก็มีการจะต้องไปตามต่อว่าใครคือคนยิง
เพราะตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาก็ลือกันว่าเป็นเพราะว่าอาถรรพ์ของป่า
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะนายอนุวัฒน์กูลใจอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นคนที่ลั่นไก่ใช้อาวุธปืนยิงในเสน่ห์
ติดต่อมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะ
โดยบอกด้วยบอกว่าหลังจากก่อเหตุตกใจ
แล้วก็หลบหนีไปจากพื้นที่เกือบเดือน
หลังจากนั้นก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำก็เลยตัดสินใจมารับผิด
โดยนายอนุวัฒน์ก็ยอมรับสารภาพนะคะ
ว่าเป็นคนก่อเหตุยิงนายเสน่ห์จริง
โดยที่ไม่เคยรู้จักกับนายเสน่ห์มาก่อนเลย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ซึ่ง นายนายอนุวัฒน์เนี่ยกำลังซุ่มดักยิงหมูป่า

แล้วนายอนุวัฒน์เนี่ยมองไปก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
แล้วเห็นนายเสน่ห์เป็นหมูป่า
คือไม่รู้หรอกว่านั่นคือเงาคนหรือเงาหมู

เลยตัดสินใจใช้อาวุธปืนลูกซองยิงไปหนึ่งนัด
แล้วหลังจากนั้นได้ยินเป็นเสียงหมูป่าร้อง
ก็เลยออกไปตามดูว่าใช่หมูป่าหรือเปล่า
แต่ว่าตามเท่าไหร่ไม่เจอหมูป่านะคุณผู้ชม
พอไปสังเกตดูดีอ้าวไม่ใช่หมูป่า

ตอนนั้นก็ตกใจค่ะทำอะไรไม่ถูกก็รีบกลับมาที่บ้าน
แล้วก็เลยตัดสินใจเดินทางไปทำงาน

มาได้ดูข่าวก็รู้ว่ามีคนไปพบศพนายเสน่ห์
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจทำยังไงดีล่ะ
เข้ามอบตัวกับตำรวจละกันเพื่อที่จะรับผิด
รวมถึงได้ไปขอขมากับญาติของนายเสน่ห์แล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและส่งตัวดำเนินคดีต่อไปนะคะ